คนที่ควรจะต้องตั้งคำถามมากที่สุด

ไม่ใช่ตั้งคำถามกับทาง นักศึกษาและประชาชนที่มาชุมนุมนะครับ
เพราะการชุมนุมอย่างสันติปราศจากอาวุธนะครับ
เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้ว
และรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะรับประกันสิทธิเสรีภาพนี้
ถ้าเกิดว่าจะมีความรุนแรงก็คงต้องมาจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่รัฐต้องดูแลความปลอดภัย

ดูจากกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตอนนี้เนี่ยเตรียมกันมาหลายภาคส่วน มากถึงสิบเก้าพันนายอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เนี่ยจะ ความปลอดภัยจะดูแลครอบคลุมกับ นักศึกษาครับ ครับ คือ

ผมไม่รู้ว่าเขาจัดการอะไรกันยังไง
ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่า

เราจำเป็นจะต้องมาแสดงออกซึ่งจุดยืนทางการเมืองของเรา

เราไม่สามารถปล่อยเห็นประเทศล่มสลายลงไปต่อหน้าต่อตาได้
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางออกด้วยกันทุกฝักทุกฝ่ายอย่างสันติ
การออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองของเราอย่างสันติ
จะเป็นการผลักดันให้ผู้มีอำนาจยอมเปลี่ยนแปลงยอมเปิด
ให้มีการแก้ไขรัฐมนูลที่เป็นของประชาชน
พยายามเอาเรื่องปัญหาโควิดและปัญหาเศรษฐกิจนะครับมาปราม
ประชาชนไม่ให้ไปชุมนุมมันไม่เกี่ยวกันและมันสามารถทำด้วยกันได้
ยังไงครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
และการแก้ปัญหาโควิดเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
รัฐบาลได้ทำพรบโอนงบประมาณในปี หกสาม
เพื่อเอาไปแก้โควิด สภาผู้แทนราษฎรก็ผ่านให้
รัฐบาลขอพรกรสามฉบับ

พรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
แล้วพรกรฉบับที่สามก็คือ
พรกพยุงเสถียรภาพหุ้นกู้

สภาผู้แทนราษฎรก็ผ่านให้หมด
ดังนั้นรัฐบาลขอเครื่องมืออะไรมา

ก็ผ่านให้หมดสภาให้ทุกอย่าง
ดังนั้นอำนาจในการแก้ปัญหาโควิด
ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอยู่ที่รัฐบาล
แต่การแก้ปัญหาการเมือง

รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาโควิดไป
รัฐสภาแก้ปัญหาการเมือง

นักศึกษาประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ถ้าข้อเรียกร้องที่ง่ายที่สุดอย่างนี้

แสดงว่าคุณไม่จริงใจในการปฏิรูปการเมืองจริง

เพราะถ้าจะทำจริงทำตอนนี้ก็ทำได้

ด้วยการหยุดคุกคามในรูปแบบต่าง
กับนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย

สั่งให้สอสอฝ่ายรัฐบาล
ผลักดันการแก้ไขรัฐมนูล
โดยตั้งอยู่บนหลักการประชาธิปไตย
เคร่งครัดให้เร็วที่สุด
ถ้าสั่งแบบนี้ไม่รบกวนการทำงานของรัฐบาลเลยครับ

การชุมนุมจะทำให้เขาเสียสมาธิ

สั่งสอสอฝั่งรัฐบาลที่อยู่ในสภาทั้งหมดสิครับ
ให้ดำเนินการแก้ไขรัฐมนูลให้เร็วที่สุด
สภาก็ทำงานของสภาไปแก้ไขรัฐมนูลไป

สองเรื่องทำควบคู่กันได้

สิ่งที่ท่านพูดมันผิดอย่างเห็นได้ชัด
แล้วมันแสดงให้เห็นถึง

มันทำให้เห็นถึงความหวั่นไหว
ชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย
ผมต้องเรียนนะครับคุณประยุทธ์ผ่านสื่อมวลชนไปว่า
ถ้าอยากเห็นบ้านเมืองปกติ
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด
อย่าให้สังคมเดินไปสู่ความรุนแรง
คุณประยุทธ์เลือกได้ว่าจะพาประเทศไทยไปเส้นทางไหน
ฟังเสียงของประชาชนอย่างที่ตัวเองพูดว่าจะฟัง
ค่ะคุณธนาธรคะอีกคำถามหนึ่งคือทุกการชุมนุมทุกการเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ไทยจนจะมีชื่อของคุณธนาธรออกไปเป็น สนับสนุน อืมอืม

ขอให้เราเชื่อมั่นในพลังของพวกเขา
การที่คิดว่าผมอยู่เบื้องหลัง
หรือเป็นผู้สนับสนุนการชุมนุมของนักศึกษาประชาชน

ว่าพวกเขามีเจตจำนงที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างเสรีได้
ผมคิดกลับเจตจำนงที่เรียกร้องประชาธิปไตยของพวกเขา
แก่งกล้าเป็นเสรีภาพของพวกเขา
และมีหรือไม่มีผมมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี

อย่าไปเชื่อคำกล่าวหาที่ยุโยงให้ประชาชนแตกแยกกันเกลียดกันเอง

เพราะพวกเขาต้องการทำลายความชอบทำ
ของการเรียกร้องประชาธิปไตยของนักศึกษาและประชาชน
อย่าทำให้ความพยายามของเขาประสบความสำเร็จ
เชื่อมั่นในประชาชน เชื่อมั่นในนักศึกษา
ก้าวต่อไป เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยด้วยกันครับ